ในเหตุการณ์นี้หน่อยผมเชื่อว่าเป็นความฝันของใครหลายคน

ถูกลอตเตอรี่แล้วเดินไปหาหัวหน้า
บอกขอลาออกจะไปใช้ชีวิตจะไปใช้เงิน
หลายคนคงคิดแบบนี้จริงถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งนะไม่ทำมันละงานเงิน
มีหญิงสาวคนหนึ่งเธออัดคลิปแล้วบอกนี่

คือบางคนสงสัยบอกเอ๊ะสร้างคอนเทนต์หรือเปล่า
เราไปเจอตัวมาแล้วนะฮะแต่ไปดูคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนครับ
หนูน่ะซื้อมาตั้งหลายเลยนี่ ปาดหนูอยู่แปดปี
หนูซื้อลอตเตอรี่มาเพื่อมือนี่ได้นี่ เอาหนูถือแล้ว ป๊าด หนูขอลาออก อีหลี ขอให้ออกวะนี่ ขอบคุณค่ะสิออกไปใส่ชีวิต โอ้ย กับพ่อลาออกอยู่ เออจะออกไปใส่ชีวิตป่ะจ้ะเอาออกไปใส่ชีวิตก็จ้ะ อันเธอ
จริงเรียกเพื่อนมาถ่ายเลยมาดูซิหัวหน้าจะเซ็นให้ลาออกไหม

ถูกรางวัลใหญ่เมื่อไหร่เนี่ยหนูจะมาลาออกจะไปใช้ชีวิต
ถูกรางวัลอะไรเนี่ยเดี๋ยวท่านผู้ชมรอดูนะฮะ
แต่เธอลาออกจริงนะครับไม่ได้สร้างคอนเทนต์นะครับทุกผู้ชมครับ
เราไปเจอตัวมาแล้วนะฮะเดี๋ยวจะมีภาพในในออฟฟิศเขานะ
อีกคลิปนึงเนี่ยเขาจะนี่บรรดาเพื่อนนะเดี๋ยวไปดูเพื่อนเขา
ตอนที่ลาออกกับหัวหน้าเรียบร้อยเนี่ย
เพื่อนรู้ข่าวนี่ถึงกับอึ้งเลย
อาจจะทั้งแปลกใจแล้วก็ดีใจแล้วก็งงนี่เพื่อนถูกรางวัลใหญ่แล้วลาออกเลยเหรอเนี่ย
เห็นไหมฮะ ถือผู้เดียวทุกคนอย่าร้องไห้นะคะ อ่านี่นี่

บางคนก็เสียใจไม่อยากให้ออก
ก็เขาจะไปใช้ชีวิตแล้วไงเห็นไหมเขาถูกลอตเตอรี่เนี่ย
ท่านผู้ชมครับ เจ้าของคลิปนี้ที่ลาออกเนี่ยนะฮะคุณอายนะครับ
คุณอายชื่อนางสาวอริสาศรีหานาวีอายุสามสิบเอ็ดปี
นี่ฮะ คุณอายเนี่ยบอกว่ามาขอลาออกเพราะว่าถูกลอตเตอรี่หลายใบเหลือเกิน
อยากออกไปใช้ชีวิตใช้เงินท่องเที่ยวและพักผ่อนอ่าแล้วก็นี่คือบรรยากาศ
ที่ทำงานของเธอนะครับนี่คุณอายนะฮะคุณอาย อายบอกว่าเรื่องนี้เนี่ย
พอถูกเผยแพร่ออกไปเนี่ยหลายคนก็มาแสดงความยินดี
ในคอมเมนต์ของคลิปนะครับบางคนก็สงสัยบอก
ถึงขั้นลาออกได้เลยเนี่ยไปใช้ชีวิตเนี่ยนี่โอ้โหถือเป็นปึกเลย อยู่ในมือ
ใช่รางวัลที่หนึ่งหรือเปล่าทุกผู้ชมครับวันนี้
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเรานะฮะที่อุดรธานีนะครับ
เราไปหาอายนะนี่เธอยืนยันนี่ฮะนี่คุณอายเธอยืนยันว่าเธอลาออกจริง
ที่ทำงานเนี่ยทำงานอยู่ที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุดรธานีเขตสุขภาพที่แปด
ตำแหน่งนักทรัพยากรบุคคลเป็นพนักงานราชการ ทำงานมาแปดปีนะ ค่ะ
อายบอกว่าเธอมีความฝันคือวันหนึ่งเนี่ยสักวันหนึ่งเธอต้องถูกรางวัลที่หนึ่ง
แล้วเธอจะเดินไปลาออกกับหัวหน้า
เพื่อจะบอกว่าจะไปใช้ชีวิตจะไปใช้เงิน
แต่ต้องถูกรางวัลที่หนึ่งนะ ถามว่าที่ผ่านมาเคยถูกไหมอายบอกไม่เคยถูก
งวดนี้ก็ไม่ใช่ ไม่ใช่รางวัลที่หนึ่งนะแต่เคยถูกใกล้เคียงเนี่ย นี่ก็ไม่ใช่รางวัลที่หนึ่งใช่ไหม
มากสุดคือรางวัลที่ห้า รางวัลที่หนึ่งได้เท่าไหร่นะหกล้านใช่ไหมรางวัลหนึ่งรางวัลที่ห้าใกล้เคียงที่สุดเนี่ยอืม ค่ะ
ได้สองหมื่นมั้งรางวัลที่ห้า ที่เหลือคือเลขท้ายสองตัวเคยถูกบ้างถามว่าเอาแล้วนี่ทำไมลาออกนะฮะ
อายบอกว่าเอางี้ งวดที่ถูกล่าสุดเนี่ยนี่ก็ถูกรางวัลเลขสองตัวเหมือนกัน
เลขท้ายสองตัวเลขสองตัวนะฮะซึ่งเธอไม่ได้บอกว่าถูกกี่ใบนะ
แต่เธอซื้อทีงวดหนึ่งอะ เบลอเลยหนาขนาดนี้ ใช่ แต่ที่ลาออกได้
เพราะ เธอเนี่ยนะหลังจากที่เคยซื้อเยอะหวังถูกรางวัลที่หนึ่งแล้วมันไม่ได้ใกล้เคียงเลยเนี่ย
เปลี่ยนใหม่เราไม่เอาละไม่เอาเงินไปซื้อรางวัลอะไรลอตเตอรี่อะไรเยอะแยะ
ตั้งเป้าว่างวดหนึ่งซื้อแบบไม่เกินสองพันบาท ไม่คาดหวังรางวัลที่หนึ่ง
แล้วเปลี่ยนวิธีคิดเธอกับแฟนหารายได้เสริมจากงานประจำที่ทำอยู่
เปิดร้านขายเบอร์เกอร์ ไปรอถูกรางวัลที่หนึ่งมันไม่รวยหรอก
ไปเปิดร้านขายเบอร์เกอร์นี่เห็นไหมฮะ
แล้วขายดิบขายดีขายดีทุกอย่างที่ร้าน จนมันมีรายได้ขึ้นมา
แล้วทีนี้ความตั้งใจเดิมที่จะลาออกอยู่แล้ว

เธอตั้งใจจะลาออกมาทำอย่างจริงจัง
ไม่ใช่รายได้เสริมแล้วนะฮะ
งวดที่ผ่านมา ดันถูกเลขท้ายสองตัวไง

ก็เลยเอ้า ไหนก็ไหนทำตามความฝันหน่อย
ถูกรางวัลลอตเตอรี่เมื่อไหร่จะไปลาออกกับหัวหน้า

เธอไม่ได้บอก แต่เธอบอกว่าไอ้ร้านเบอร์เกอร์ของเธอที่เธอจะลาออกไปทำ
แล้วก็รายด้งรายได้ทุนต่างที่เคยได้มาเนี่ย
มันเพียงพอต่อการลาออกอยู่แล้วไง
แต่อันนี้อัดคลิปทำคลิปแบบนี้
เพื่อทำให้ความฝันเป็นจริงว่า
ฉันจะไปลาออกกับหัวหน้าเมื่อถูกสลากกินแบ่งรัฐบาล
เราไม่ได้ขายแค่เบอร์เกอร์เราขายหลายอย่างเนี่ยค่ะ
เราขายทุกอย่างจนทำคือมันได้เงินจนแบบ
เออแล้วเราจะอยู่ทำไมตรงที่เราเคยอยู่

คือหนูได้ประสบการณ์จากที่นี่เยอะมาก
หนูก็เลยคิดว่ามันควรจะพอแล้ว
ถ้าไปทำในสายงานอื่นมันน่าจะโอเคกว่าตรงนี้
จริงแล้วคือหนูถูกลอตเตอรี่ มา
หนูก็จะไปทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ
ไม่ได้เอาไปใช้เงินเล่นอะไร
เหมือนกับถือโอกาสเป็นเรื่องงามยามดี ถูกลอตเตอรี่เลยไปลาออกก็มาทำร้านขายเบอร์เกอร์นี่แหละ
คุณไอก็ฝากบอกทุกท่านนะฮะใครอยากจะลาออกจากงานประจำที่ทำอยู่
ยังไงก็วางแผนให้ดีก่อนอย่างตัวเธอเนี่ยรอบครอบเรียบร้อยค่ะ
ไม่ใช่ว่าไปฝากความหวังไว้ที่ลอตเตอรี่หรือสลากินแบ่งรัฐบาลแต่เพียงอย่างเดียว
เธอมีอาชีพเสริมรองรับอยู่แล้ว จนเป็นอาชีพประจำได้เลยอะอาชีพเสริมของเธออะ
นะคะแล้วเชื่อว่าหลังจากนี้ก็น่าจะขายดีมากกว่าเดิมอีก ครับ